เรื่อง Talk of the Town ในโซเชียลก็น่าจะเป็นการขึ้นเวทีของจ๊ะนงผณี
เห็นทีไรแล้วคอมันแห้งนะ
ข้างล่างเวทีเนี่ยก็ขยันยืนกันเหลือเกิน
สูดแรงบ้างล่ะเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรต่าง
จ๊ะนี่นะคอพับแดนเซอร์หามลงเวทีกันไปก็มีแล้ว

คลิปนี้คนแชร์เยอะมากค่ะจนวันรุ่งขึ้นนี่นะ
จ๊ะเองก็ต้องอัดคลิปเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
แล้วก็ประกาศงดเหล้าเข้าพรรษาสามเดือน
อย่ามายื่นให้ฉันนะฉันคอแห้งฉันก็ไม่กินแล้วนะ

ซึ่งล่าสุดบันเทิงไทยรัฐนะคะเจอพี่เป๊กกี้ศรีธัญญา
เป๊กกี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นเจ้าแม่งานโชว์อลังการเหมือนกัน
เจ้าตัวเปิดใจว่าก็ถามถ่ายน้องสาวเหมือนกันถามจ๊ะ

ไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไว้อีกแล้วใช่ไหม
ซึ่งส่วนตัวพี่เป๊กเองเนี่ยเวลาไปคอนเสิร์ตเนี่ยนะ

ลูกค้าก็คือส่วนใหญ่ของพี่เป๊กเนี่ย

เราน้ำลายไหลอยากกินของท่านมาก

พอดื่มแล้วจะมึนจะเห็นสามีคนอื่นเป็นของตัวเองทันที เหตุผลหลักๆไม่ใช่กลัวเมาคุณผู้ชมกลัวว่าดื่มแล้วพอเมาเนี่ยเห็นผู้ชายทุกคนในงานเนี่ยกลายเป็นสามีเราหมด โอ้เป็นห่วงคนอื่นเขาก็เลยไม่กล้ากินโอ้เป็นคนนิสัยดีนะคะพี่ค่ะ